จังหวัดสมุทรปราการผู้ชายคนหนึ่งรักรักรถมาก
ย้ำว่ารักมากจริงแล้วมีกลุ่มคนที่อยู่ในแฟลต์เดียวกัน
ก็ไปตั้งวงกงเล่านั่งคุยกันสี่ห้าคนข้างรถของเขา ค่ะ
เขาเลยคิดว่าคนกลุ่มนี้ทำรถเขาเป็นรอย
เอาปืนไปยิงกลางวงเล่าโอ้โหเหตุการณ์นี้ตายไปสองเหตุ
เพราะไปตั้งวงข้างรถของเขา ไม่น่าเชื่อนะฮะ

นี่คือนาทีชีวิตที่หน่วยกู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจเหยื่อกระสุนลูกซองที่ถูกยิงในระยะเผาขน
สาเหตุมาจากเรื่องความห่วงร้อนของหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบแปดปี
ที่ไม่พอใจกลุ่มผู้ตายที่ไปตั้งวงกงเล่าอยู่ใกล้กับรถกระบะคันโปรด
สุดท้ายชักปืนลูกซองยิงถล่มกลางวงกระสุนพุ่งเจาะร่างสองคนเสียชีวิต
ปฐมบทของเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ตำรวจสภบางสาวทงรับแจ้งมีเหตุยิงกันที่บริเวณลานจอดรถหลังตึกสิบสี่
แฟลตเคหะเมืองใหม่บางพลีโครงการสามตำบลบางสาวธงอำเภอบางสาวธงจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อไปถึงพบกู้ภัยกำลังช่วยปั๊มหัวใจนายดามฤทธิรักดีอายุสี่สิบเก้าปี
ถูกยิงเข้าที่แขนซ้ายสองนัดใต้รักแร้ซ้ายหนึ่งนัด
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตขาดที่ นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกรายคือนายยอดชาย
เพียยาอายุสี่สิบเก้าปีถูกยิงเข้าที่แขนข้างซ้ายต้นขาซ้ายสะโพกซ้ายก้นซ้าย
ไปสิ้นใจที่โรงพยาบาล ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่หนึ่งปลอก
พร้อมกับรอยเลือดหยดเป็นทางตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบประคำนายลักษณ์คำเจริญอายุสามสิบเจ็ดปี
เพื่อนร่วมวงเล่าของผู้ตายให้การว่าก่อนเกิดเหตุพวกตนห้าถึงหกคน
พากันไปนั่งเล่นใกล้กับรถกระบะของนายสุพศศรีสุวรรณหรือนายหน่อยอายุสี่สิบแปดปี
ที่จอดไว้ลานจอดรถหลังตึกซึ่งปกติแล้วกับนายหน่อยก็รู้จักมักคุ้นกันดี
รู้จักกันมานานเป็นสิบปีแล้วไม่รู้ว่าทำไมจู่นายหน่อยเดินถือปืนลูกซองสั้นมายิงใส่กลางวงเล่า
และที่สำคัญนายนามฤทธิ์ที่โดนยิงก็เป็นคนนิสัยดีนับถือศาสนาอิสลาม
ไม่ได้มาดื่มเหล้าแค่มานั่งคุยก็พลอยโดนกระสุนไปด้วย
แล้วคนก่อเหตุเป็นใคร ตาหน่อย อ๋อที่พักอาศัยอยู่แถวนี้ ใช่
เขาเดินเขาเดินมาถึงคือ ยิงเลยพี่ ปืนยิงเลย ใช่ยิงเลย
แต่พอนัดที่สองใส่อีกยิงอีก
หลังจากได้ข้อมูลของคนร้ายตำรวจเข้าไปควบคุมตัวนายหน่อยทันที
ตอนแรกนายหน่อยปฏิเสธไม่รู้เห็นแต่ถ้าว่าพยานยืนยันหนักแน่น
เพียงเท่านั้นนายหน่อยจึงยอมเปิดปากสารภาพ
ตำรวจเข้าไปค้นห้องพักพบปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ
ปอกกระสุนที่ยิงไปแล้วจึงควบคุมตัวมาสอบปากคำ
แต่กว่าจะพานายหน่อยมาถึงโรงพักได้ก็ทุลักทุเลไปตามตามกัน
เพราะญาติของคนตายพยายามจะเข้าไปรุมประชาทัณฑ์
ชาวบ้านในย่านนั้นให้การตรงกันว่าทุกคนรู้ดีว่า

นานมานี้กระจกรถแตกเป็นรอยคล้ายกับถูกก้อนหิน
ระแวงว่ากลุ่มที่ตั้งวงดื่มสุราเป็นคนทำ
ประกอบกับมีอาการทางประสาทและเครียด
จะถูกให้ออกจากงานจึงลงมือก่อเหตุ
นางรุ่งตะวันแสงจันทร์ภรรยาของนายยอดชายบอกว่า

โงกหน้าออกไปดูก็เห็นทุกคนวิ่งหนีตายกันไปคนละทิศคนละทาง
ไม่น่าเชื่อว่ารู้จักกันมานานจะทำกันได้ขนาดนี้
เขาโดนยิงตั้งแต่ตรงนี้แต่เขาไม่รู้
แต่เขาวิ่งไปถึงนู่นจนเขาวิ่งไปล้มอยู่ตรงถังขยะตรงนู้น
ตอนที่พี่ลงมาพาเขาไปโรงพยาบาล
แต่ตอนแรกพี่ได้ยินเสียงปืนเสียงแรกเขาวิ่งไปตรงนู้นแล้ว
พร้อมกับเพื่อนเขาอีกคนที่วิ่งออกไปจากนี้คือเขาแยกกันเลย
พี่ก็ไม่คิดว่าแฟนพี่จะโดนยิง
ตำรวจแจ้งข้อหาในหน่อยฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนฝากขังในวันพรุ่งนี้
ขณะที่ศพของผู้ตายเตรียมมอบให้กับญาติรับไปประกอบพิธีต่อไป
อาการเครียดคลั่งนำพาความตายมาให้ถึงสองศพ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน